ที่เราอยากให้คุณดูเรื่องนี้จะได้สงสารหมูหน่อย

มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่อ่างทองค่ะ
คุณผู้ชมรถขนหมูแล้วเกิดยางที่ล้อหน้ามันแตก
พอยางล้อหน้าแตกรถมีการพลิกคว่ำ
แล้วหมูนี่ทั้งตายทั้งเจ็บเกลื่อนถนนเลยนะคะ
รวมถึงอีกหนึ่งจุดด้วยค่ะที่ปฐุมธานีเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ขับกระบะมาแล้วเสียหลักดูสภาพรถสิคะ
เป็นแบบนี้ค่ะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
บนถนนปฐุมธานีบางปะหันที่ตำบลบ้านปฐุม
อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจไปถึง
พร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยู
ก็ไปเจอรถกระบะทะเบียนกไก่บใบไม้ห้า๑
พระนครศรีอยุธยาอยู่ในสภาพที่พลิก
ล้อชี้ฟ้าอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ
แล้วดูในรถก็มีคนเจ็บหนึ่งคนเป็นผู้หญิง
คือนางวีนามั่นใจจริงอายุสี่สิบแปดปี
ทีนี้เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วหลังจากนั้นก็ไปสอบถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ค่ะ
คือนายสำเริงพร้อมเพชรอายุห้าสิบเก้าปี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมได้ยินเสียงเบรก
มันเบรกอย่างแรงแล้วก็มองไปเห็นกระบะลอยข้ามเลนมา
ผมก็ภาวนาในใจเลยขออย่างเดียว
อย่าให้กระบะคันนี้มาชนแท่งแบรีเออร์
แล้วพอรถพลิกคว่ำผมก็รีบวิ่งไปช่วยคนเจ็บ
แล้วก็โทรศัพท์เรียกกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับไฟส่องสว่างกลางถนน
เพราะว่าคุณผู้ชมดูสิตอนนักข่าวเราไปสัมภาษณ์ที่เห็นสว่าง
คือไฟจากกล้องของนักข่าวเนี่ยนะ แต่ว่าไฟถนนดูมันมืดมากเลย แล้วไฟดับแบบนี้มานานแล้วด้วยอะค่ะ มักจะเกิดอุบัติเหตุบริเวณนี้บ่อยครั้งเอาก็ฝากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปดูเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างด้วยนะคะ ครับ มืดตื้อๆนะ

ทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูอีกจุดหนึ่งที่อ่างทองเกิดอุบัติเหตุ

ขนหมูมาร้อยห้าสิบตัวแล้วปรากฏว่ายางแตก
รถก็เลยเสียหลักค่ะข้ามเลนพลิกคว่ำแบบนี้
บริเวณเชิงสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ถนนป่าโมกสุพรรณบุรีที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ก็ทำให้รถมันพลิกกีดขวางการจราจร
หมูตายด้วยมีที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็นอนร้องแบบทรมานสี่ชั่วโมงกว่า
หลังจากนั้นนะคะก็ต้องไปช่วยขนถ่ายแยกก่อน
อันไหนหมูตายอันไหนหมูเจ็บแยกออกจากกัน
คนขับรถอย่างนายกิจจาตรงยศก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผมย้ายหมู๑๕๐ตัวจากสุพรรณบุรี
จะไปส่งที่อำเภอกบินบุรีที่ปราจีนบุรี
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุล้อหน้ามันยางแตก
ผมพยายามแล้วแหละจะบังคับรถแต่ว่าบังคับไม่ได้
แล้วมันก็เลยทำให้รถวิ่งข้ามเลน

แต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
มีแต่หมูที่เจ็บเป็นร้อยตัว

แล้วก็ใช้ผ้าใบล้อมรถเอาไว้ก่อน
เพื่อไม่ให้หมูที่ได้รับบาดเจ็บมันตกใจแล้วจะวิ่งหนีไป
แล้วก็จับหมูที่เจ็บขึ้นรถสิบล้อคันใหม่

เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของเจ้าของฟาร์มหมูต่อไปด้วยนะคะ ครับ